คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุระทึกที่ขอนแก่นค่ะ
คนเนี่ยเวลาฝนตกเราก็กลัวฝนเราก็หลบฝน

ก็ต้องเข้าร่มเข้าบ้าน

ปรากฏว่างูเขียวที่ขอนแก่นค่ะ
มันไม่รู้คิดยังไงมันเป็นหลบฝนที่บนเสาไฟฟ้า
ถูกไฟช็อตสิคะนี่ค่ะคุณผู้ชม

แล้วกลายเป็นว่าไฟดับค่ะ

แล้วเคราะห์ดีมากนะพี่เบิร์ตก๊อฟเห็นไหมฮะ

เนี่ยคุณผู้ชม ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ฝนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมันตกลงมาอย่างหนัก
นี่เป็นภาพที่ฝนซาแล้วนะคะแล้วไฟก็ลุกไหม้แบบนี้ค่ะ
ประจำขอนแก่นซึ่งก็ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะพร้อมกับรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงขอ
ของขอนแก่นนะคะให้มาตรวจสอบและและและระหว่างที่รอ
เจ้าหน้าที่มาเกิดประกายไฟลุกไหม้ไปเรื่อยนะ
ทำให้สายไฟเนี่ยมันขาดไปหนึ่งเส้นพอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึง
แน่นอนนะคะก็ต้องรีบแล้วค่ะรีบก่อน
กลัวไฟมันจะลุกลามบานปลายนะคะรีบดับเพลิง
คือเห็นไหมเพลิงมันยังเป็นเล็กอยู่แบบนั้นค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาก็ต้องมีการซ่อมแซมนะคะ
ให้ไฟฟ้ากลับมาใช้การได้ตามปกติ
คุณดานุพัฒน์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ระทึกไม่น้อยกว่าเหตุการณ์อื่นที่เขาลงพื้นที่ไปทำข่าว
เพราะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาเองเลย
แล้วสรุปว่างูเขียวหางไหม้หรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่แน่งูเขียวไหม้ทั้งตัวเจ้าค่ะเห็นไหมคะ
นี่ค่ะคุณอนุพัฒน์นะไปคีบมันมาแบบนี้

ก็ช่างหนีไปหลบข้างบนนั้นเนอะ

นี่ถ้ามาแถวบ้านปุ้ยเข้าบ้านปุ้ยก็ได้ไปหลบในบ้านปุ้ย
เหรอคะไม่รับเชิญนะคะ